สุดท้ายวันนี้นะคะทางสารอาญา
อนุมัติออกหมายจับพระธรรมชโย

โดยมีหลักฐานใหม่เพิ่มเติมค่ะ

พระธรรมชโยมีเจตนาหลบเลี่ยงไม่เข้าพบพนักงานสอบสวนค่ะ
พันตำรวจโทปกรณ์ สุชีวกุล ผู้บัญชาการสำนักคดีการเงินและการธนาคาร
กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ พร้อมทีมพนักงานสอบสวน ดี เอส ไอ
คำร้องต่อสารอาญาเพื่อขออำนาจศาลออกหมายจับ
พระเทพยานมหาหมุณีหรือพระธรรมชโยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
หลังช่วงเช้าที่ผ่านมาทนายความส่วนตัวของพระธรรมชโย
หลักฐานการขอเลื่อนแจ้งข้อกล่าวหากับพระธรรมชโย
โดยระบุเหตุผลแบบนี้นะคะว่า
แพทย์ผู้ทำการรักษาได้ให้ยาเพื่อรักษาอาการอาภาษณ์
แต่พระธรรมชโยมีอาการแพ้ยาอย่างรุนแรง
ส่งผลให้เกิดอาการคลื่นไส้อาเจียนมึนงง
ซึ่งทีมแพทย์เห็นว่ายังไม่สามารถให้การกับเจ้าหน้าที่ได้
และสมควรให้พักรักษาอาการอีกประมาณสองเดือน
แต่คุณผู้ชมคะจากการตรวจสอบเอกสารที่ทนายความนำมายื่น
ว่าเวทระเบียนและเอกสารรับรองอาการของพระธรรมชโยยังไม่สอดรับกัน
อีกทั้งสถานที่ออกใบรับรองแพทย์นั้นตั้งอยู่ภายในวัดพระธรรมกาย
ทั้งที่สามารถเดินทางมารับทราบข้อกล่าวหาได้
นอกจากนี้ยังมีหลักฐานที่ยืนยันว่าพระธรรมชโยยังคงปฏิบัติศาสนกิจที่ปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง
พนักงานสอบสวน ดี เอส ไอ ก็เลยนำเอกสารหลักฐานทั้งหมดนะคะ
ยื่นขอสารออกหมายจับพระธรรมชโยเป็นครั้งที่สอง
โดยมีทนายความของพระธรรมชโยเข้ายื่นหนังสือเพื่อคัดค้านการออกหมายจับในครั้งนี้ด้วยค่ะ
และล่าสุดศาลอาญาได้พิจารณาออกหมายจับพระธรรมชโยแล้วนะคะ
ซึ่งพนักงานสอบสวน ดี เอส ไอ จะนำหมายจับกลับไปประชุม
เพื่อหาแนวทางในการเข้าจับตัวพระธรรมชโยอีกครั้งว่าจะเข้าจับกุมตัวเมื่อไหร่
ด้านนายองอาจ ธรรมนิธา โฆษกคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายออกมาปฏิเสธ
กรณีที่มีการเผยแพร่ภาพพระธรรมชโยกำลังปล่อยนก
และถูกระบุว่าเป็นการเดินทางออกนอกวัดไปยังบ้านลูกศิษย์เพื่อปล่อยนก
แต่ข้อเท็จจริงเป็นสถานที่ภายในวัดพระธรรมกาย
ใกล้กับกุฏิสงฆ์หลังหนึ่งเมื่อวันที่สามพฤษภาคมที่ผ่านมา
โดยไม่ได้เดินทางออกนอกวัดแต่อย่างใด
เนื่องจากอาการอาภาษณ์ที่แพทย์ห้ามไม่ให้มีการกระทบกระเทือนกับขาหรือห้ามเดิน
ซึ่งมองว่าการนำภาพไปเผยแพร่และระบุข้อความที่ไม่เป็นความจริง
เป็นความไม่หวังดีของคนที่ต้องการให้พระธรรมชโยตกเป็นเหยื่อ
โดยจะดำเนินการร้องทุกข์กล่าวโทษกับผู้กระทำการไม่หวังดีนี้ด้วย
ส่วนกรณีที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ นำเอกสารยื่นคำร้อง
ขอสารอาญารัชดาพิเศษออกหมายจับพระธรรมชโยนั้น
นายองค์อาจเห็นว่าเป็นเรื่องไม่เกินความคาดหมายค่ะ
พร้อมตั้งข้อสังเกตกรณีที่ ดี เอส ไอ ไม่นำแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเข้ามาตรวจอาการพระธรรมชโยว่า
เป็นเรื่องที่ไม่เป็นธรรมเพราะเป็นสิทธิ์ของผู้ถูกกล่าวหาที่จะสามารถพิสูจน์ความจริง
ซึ่งล่าสุดนะคะคุณผู้ชมค่ะอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษบอกว่า
เดี๋ยววันพรุ่งนี้ สิบแปด พฤษภาคม ดี เอส ไอ จะมีการประชุมหารือกันอีกครั้งค่ะ
แล้วก็จะทำหนังสือแจ้งไปยังพระธรรมชโยให้เดินทางไปมอบตัวกับพนักงานสอบสวน
ภายใน เจ็ดถึงสิบห้า วัน เนื่องจากศาลอาญาอนุมัติออกหมายจับมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ดีเอสไอบอกว่าไม่มีความจำเป็นต้องนำกำลังไปจับกลุ่ม
เพราะเกรงว่าจะมีการปะทะกันหรือมีความวุ่นวายเกิดขึ้นกับกลุ่มลูกศิษย์ลูกหา
ซึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ส่งผลดีมากนัก
ดังนั้น ดี เอส ไอ เลือกที่จะใช้ขั้นตอนของกฎหมาย
แต่ถ้าหากว่าก็ยังไม่ไปพบกับ ดี เอส ไอ อีก
ก็จะมีการประชุมหารือกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ